แล้วน้องปห้าไปเจอ

แล้วพี่มสองจะไปให้ผู้ใหญ่
โอ้โห มือเกือบขาด

ใช่ค่ะสภาพน้องเป็นแบบนี้
มือซ้ายโอ้ยนี่คือน้องมสองนะคะ
น้องมสองเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านเข้าที่ชัยภูมิค่ะ
นอนอยู่บนเตียงแบบนี้แล้วต้องใส่เฝือกมีผ้าพันแผลไว้
มีคุณแม่คอยนั่งเฝ้าอยู่นะ

ก็มีรายงานว่าน้องโดนระเบิดที่ท่อนแขนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะ
รอบสนามกีฬาของโรงเรียนเจอเป็นซากระเบิดตกอยู่
เป็นวัตถุเหมือนกับประทัดคุณผู้ชมพันทับด้วยสายไฟสีดำ

ก็เลยมอบให้กับชุดพอถอเก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน

รอบสนามกีฬาเนี่ยยังไม่อนุญาตให้ใครมาเตะบอล

เพราะว่าต้องตรวจเพิ่มเติมว่ายังมีระเบิดหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
ผอบอกว่าวันที่เกิดเหตุวันหยุด
เมื่อวันอาทิตย์เด็กเขาก็มาออกกำลังกายกัน
ปรากฏว่าเด็กปห้าน่ะเจอ
เจอแล้วก็ไปบอกรุ่นพี่มสองก็คือน้องคนเจ็บนี่แหละค่ะ
รุ่นพี่หยิบจะไปส่งให้กับผู้ใหญ่
แล้วบึ้มเลยค่ะ
เป็นลักษณะระเบิดปิงปอง

คือเด็กเขาไปเก็บได้
แล้วก็มาให้รุ่นพี่ไอ้คนที่ระเบิดเขาเตะตะก้ออยู่

ที่ที่เขาเจอนี่คืออยู่ภายในโรงเรียนหรือว่า

ดูไม่น่าจะใช่แบบร่องรอยของสมรภูมิรบเก่าหรอก
แต่เพราะอะไรรู้ไหมคือเขารายงานเพิ่มเติมมานะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามวันเนี่ยนะมีวัยรุ่นต่างถิ่น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยมันนั่นมากัน สามสี่ คันมาหาคู่อริแถวนี้ไง
และไอ้วันนั้นมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองเองอปพรเองต้องจัดกำลังเฝ้าระวังเหตุนะ
แล้วจุดที่เจอวัยรุ่นก็อยู่ระแวกเดียวกันกับโรงเรียนนี้แหละ
ล่าสุดตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งสืบสวนนะว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกันไหมนะ
แก๊งวัยรุ่นที่มาเมื่อสามวันก่อนจะมาปาระเบิดมาซุกระเบิดอะไรเอาไว้หรือเปล่านะคะ ครับ